ต่อกันที่การปฏิบัติการปราบปรามยาเสพติด
ที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลากันหน่อยนะคะ
ถูกตำรวจจู่โจมเข้าไปจับกลุ่มตัวถึงบ้านเลยนะคะ
เพราะว่าไปถามเอเย่นค้ายารายย่อยในพื้นที่

เอเย่นรายย่อยบอกว่าไปซื้อมาจากคุณอาม
ซัดทอด อ่าซัดทอดมาถึงในอานะคะ
สรุปสุดท้ายแล้วพอไปค้นบ้านเจอยาเสพติดจริง
แต่นายอาบอกว่าผมเคยขายผมเคยถูกจับผมเคยเสพ
แต่ตอนนี้ผมไม่ได้ทำแล้วมันทิ้งอยู่ในบ้านของมันเหลือ

เจ้าหน้าที่ชุดปราบรามยาเสพติดมือฉมังของสภหาดใหญ่
ร่วมกับชุดปราบรามยาเสพติดตำรวจภูทรภาคเก้า
นำกำลังไปจับกลุ่มนายชวลิตหรืออาขวัญโพคาอายุสามสิบห้าปี
ปัจจุบันเป็นพ่อค้าขายก๋วยเตี๋ยวอดีตเป็นพ่อค้ายาเสพติด
ไปจับกลุ่มตัวที่บ้านพักในตำบลคลองแหอำเภอหาดใหญ่นะคะ
หลังจากถูกนักค้ายาในพื้นที่ซัดทอดว่าเกี่ยวข้องกับขบวนการยาเสพติด
จากการตรวจค้นในบ้านไปเจอยาไอซ์ค่ะ
ถุงน้ำหนัก ศูนย์จุดสามเจ็ด กรัม เจอกัญชาแห้งอีก สอง ถุงนะคะ
มีเครื่องชั่งดิจิทัลแล้วด้วยแล้วก็มีถุงแบ่งบรรจุหนึ่งร้อยเก้าสิบใบ
นายอาปฏิเสธบอกว่าไม่ได้เกี่ยวกับยาเสพติดมานานแล้ว
ส่วนของกลางที่พบในบ้านไม่ว่าจะเป็นไอซ์และกัญชา
มันเป็นของเก่าที่หลงเหลืออยู่แล้วตัวเองก็ลืมไปแล้วด้วย

แม้ว่าจะพบของกลางเป็นยาเสพติดไม่มากแต่ เจ้าหน้าที่บอกว่า
ตกตะลึงเพราะว่าไปเจอนี่ค่ะบอกเจอคลังแสงในลิ้นชัก หน้าตู้เก็บรองเท้า
เจออาวุธปืนเจ็ดกระบอกทั้งพกปืนพกแบบลูกโม่
และปืนพกกึ่งอัตโนมัติและมีเครื่องกระสุนพร้อมใช้งานด้วย
จากการสอบสวนในอาอ้างว่าปืนทั้งเจ็ดกระบอกเขารับจำนำเอาไว้
มีคนเอามาจำนำแล้วก็ยอมรับว่าก่อนหน้านี้
ทั้งเสพทั้งค้ายาจริงเคยถูกจับมาแล้วหนึ่งครั้ง
แล้วก็เลยตัดสินใจเลิกยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดมานานแล้วด้วย
ตอนนี้ประกอบอาชีพสุจริตนะคะเปิดร้านขายก๋วยเตี๋ยว
ตำรวจอย่างไรก็ตามต้องดำเนินคดีค่ะ
เพราะว่าไปเจอของกลางในบ้านนะคะ
ข้อหามียาเสพติดไว้ในครอบครอง
และข้อหามีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครอง
โดยไม่ได้รับอนุญาตค่ะ
จะอ้างยังไงก็แล้วแต่ก็ไปพิสูจน์ทราบกันในชั้นศาลนะคะ